เราเปลี่ยนอารมณ์มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
คุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่าลูกชายเขาอายุสิบหกปี
แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้
คนร้ายยังลอยนวลอยู่นะฮะ
แล้วตอนนี้ต้องการจะขอความเป็นธรรม

แล้วคดีเองก็ไม่คืบหน้าด้วยนะครับไปดู
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลักฐานชิ้นเดียวที่มีนี่ครับนะฮะนี่คือหลักฐานชิ้นเดียวที่มีอยู่
คุณผู้ชมที่ผู้เสียหายมีคือคลิปวงจรปิดเป็นภาพกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งเป็นกลุ่มคนต้องสงสัยนะครับประมาณสิบคันขี่รถอะสิบคนเขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาห้าคัน
ผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งไปหลังก่อเหตุไปทำร้ายวัยรุ่นอายุสิบหกปีจนบาดเจ็บสาหัสปางตาย
ดูสิฮะเลือดออกศีรษะแบบโดนทำร้ายโดนตีอย่างแรงครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มของวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาครับ
ที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านซึ่งอยู่ติดกับถนนเส้นคำชะอีมุกดาหาร
คุณแม่ของน้องคนนี้ชื่อว่าคุณชวีวันอายุห้าสิบสี่ปี
บอกว่าโอ้โหวันนั้นนะลูกขี่รถออกไปซื้อของระหว่างจะกลับบ้าน
มีวัยรุ่นกลุ่มใหญ่อย่างที่เห็นมากันสิบคนห้าคัน
รุมทำร้ายแล้วเอามีดฟันที่หน้าผากอย่างจังแล้วดูสิ
ต้องผ่าตัดสมองแบบนี้ครับเราไม่ทราบสาเหตุว่าจะมาทำร้ายทำไม
ลูกไปคนเดียวด้วยจนกระทั่งมีคนไปเจอแล้วก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ต้องผ่าตัดเปิดกระโหลกช่วยชีวิตจนตอนนี้ลูกเนี่ย
ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มันก็ไม่ได้สมบูรณ์เหมือนเดิมหรอก
แต่คดีความไม่คืบหน้าเลยตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้เลย
จึงอยากให้ตำรวจมุกดาหารครับ ติดตามคดีนี้และจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาให้ได้
เราเป็นสื่อกลางให้นะฮะพูดดังไปยังตำรวจที่มุกดาหารด้วย
ช่วยติดตามคดีนี้แล้วก็จับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นทั้งสิบคนมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะครอบครัวนี้เขาก็ยากจนยากจนนะครับคุณผู้ชม
นะฮะเดี๋ยวคงต้องเกาะติดคดีนี้กันต่อด้วยนะครับ